คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแมวเหมือนกัน
ที่ดิฉันไปส่องเจอในโลกโซเชียล
มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบโหใจฟูขึ้นมาได้เหมือนกัน
เป็นมุมเล็กน้อยของพนักงานส่งอาหารท่านหนึ่ง
เขาโดดลงไปในน้ำคลอง
เพื่อจะไปช่วยเหลือเจ้าแมวน้อยที่ตกอยู่ในท่อค่ะคุณ
เรื่องนี้น่ารักมากดิฉันไปเจอก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไป
ส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

น้อย
ลงน้ำ เสยไหมเมื่อกี้ไหม ตะกรวดสกินมันเสยไหมเมื่อกี้ ฮะ

เออ ซอยมาเนี่ยเปียกไปละ
โหเจ้าแมวตัวนิดนึงคุณดูนี่
ไม่รู้อีท่าไหนเหมือนกันถึงตกไปอยู่ตรงนั้นได้คุณ
ก็คงจะปีนป่ายตามภาษาแมวอะเนาะแล้วเป็นแมวเด็กด้วยไง
เดินไปเดินมาสุดท้ายเอ้าไม่รอดค่ะ

มันเป็นเหมือนทางแบบท่อระบายน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคุณนะ
โชคดีมากเลยที่พี่คนนี้พี่รายเดอร์คนนี้มาเห็นเข้า
เขาก็เลยพยายามจะช่วยเจ้าแมวน้อยตัวนี้
แล้วคุณดูนะคะว่าเขาช่วยยังไงเขาลงไปอะ
คุณดูนะเขาลงไปเลยอะ
แล้วก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยมีกระมังที่ผูกเชือกเอาไว้อยู่
คือคิดว่าเขาคงใช้แผนในการเอากระมังคล้องแล้วรอบหนึ่ง
แต่เหมียวมันไม่รู้ไงมันก็ไม่เข้าไปในกระมังนึกออกไหม
แล้วก็ดึงมันขึ้นมาไม่ได้เพราะมันยังเด็กมันกลัวด้วยแหละ
แล้วทีนี้สุดท้ายพี่เขาเลยบอกถ้ากระมังผูกเชือกไม่สำเร็จ
ก็ลงน้ำไปแบบนี้คุณโอ้โห
คลิปนี้นะคะที่ฉันไปส่องเจอจากเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเบนซินติดล้อนะคะ
ล่าสุดมีการอัปเดตด้วยนะบอกว่า
มีผู้ใจบุญรับเลี้ยงเจ้าเหมียวน้อยตัวนี้แล้วด้วย
นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักเรื่องราวดีที่เรามาแชร์กันนะคะ
คือคุณดูคลิปแบบนี้คุณรู้สึกยังไง

กระทั่งเจ้าแมวเหมียวตัวเล็ก
คือเขาจะปล่อยผ่านก็ได้คุณ
แต่เขาไม่ปล่อยผ่านไงเพราะว่าแมวก็เป็นชีวิตหนึ่งชีวิตเหมือนกันเหมือนกับเรานี่แหละนะคะ
ขอบคุณพี่คนนี้กับเพื่อนมากเลยที่ให้การช่วยเหลือเจ้าแมวน้อยตัวนี้นะ
แล้วก็ขอบคุณคนใจบุญที่รับน้องไปเลี้ยงตอนนี้ด้วยนะคะน้องจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ